แล้วก็เดี๋ยวมันไม่ได้หมดแค่ไอ้สวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกนะ

ย้ายผมเถอะเดี๋ยวจะได้ตรวจสอบ
นะครับก็ทำให้ทางตำรวจสอบสวนกลาง
นะครับก็อนุมัติคำสั่งนี้
พลตำรวจโทจีรพบภูริเดชครับ

ลงนามในคำสั่งให้พลบตรีเอกราชลิ้มสังกาศ
นะครับผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
นะครับผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
ปฏิบัติหน้าที่นะครับประจำศูนย์ปฏิบัติการ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม
สำหรับที่มาของการโยกย้ายตำแหน่งครั้งนี้
สืบเนื่องจากกองบังคับการตำรวจทางหลวง

เรื่องสวยสติ๊กเกอร์ ทำให้พลตำรวจตรีเอกราชนะครับ
พลตรวจตรีเอกราชนั้นขอให้ผู้ประคับประชาโยกย้ายตำแหน่ง
เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์
เปิดทางให้มีการตรวจสอบกรณีที่เกิดขึ้น

ให้พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
รักษาราชการนะครับเพิ่มในตำแหน่งดังกล่าว
โดยมีผลตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป

และยังสั่งตั้งพลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังคะ
ท่านนี้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
เป็นหัวหน้าคณะทำงานเพื่อตรวจสอบข้อที่จริง
กรณีดังกล่าวอีกทางหนึ่งด้วย
ชั่งน้ำหนักตามเส้นทางต่าง
แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องสวยสติ๊กเกอร์
โดยให้รายงานนะครับตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมภายใน สิบห้า วัน
หน่วยไหนเอี่ยวสวยไม่เอาไว้เขาว่างั้นนะ
แล้วยืนยันว่าจะดำเนินการทุกขั้นตอนและตรวจสอบทุกประเด็นด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เพื่อให้ประชาชนรับทราบข้อเท็จจริงต่อไป
อันนี้เป็นเรื่องในกระดาษทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
เป็นเรื่องในกระดาษทั้งนั้นในเรื่องของปฏิกิริยาจากตำรวจ
ในเรื่อง ของปฏิกิริยาจากกระทรวงคมนาคม ค่ะ
เป็นเรื่องในกระดาษและการปฏิบัติหรือข้อเท็จจริงเป็นยังไง
นี่จะบอกว่าเมื่อวานนะหลังจากไม่ใช่เมื่อวานหรอกหลังจากที่คุณวิโรจน์
เขาออกมาแฉเรื่องนี้พี่เบิร์ตโอ้โห มันก็กลายมาเป็นกระแสแล้วคุณวิโรจน์อะ
เวลาไปออกที่ไหนแม้กระทั่งเวทีดีเบตของเราโอ้ยแซ่บซีดตัวจี๊ดตัวตึงมากค่ะ
เมื่อวานนี้นะไปคุยกับคุณสรยุทธ์ในกรรมกรข่าวคุยนอกจอ
ก็ซี๊ดเหมือนกันแล้วบอกด้วยนะบอกว่าตอนนี้ผมมีความสุขมากเลย
รวมถึงบอกด้วยฝากบอกไปถึงใครกรี๊ดสิครับกรี๊ด
กรี๊ดมัน ออกมาลอง ฟังค่ะ อย่างบอกไม่ ถูกครับก็ฝากถึงทางท่าน
ตอนนี้เนี่ยผมมีความสุขมากๆครับเวลาที่เห็นคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ย
เขาลนลานดิ้นรนทุรนทุรายนะครับนะฮะมันมีความสุขอะนะครับอย่างบอกไม่ถูกฮะ
ก็ฝากถึงทางท่านผู้การตำรวจทางหลวงนะครับ ช่วยกันฟินกับผมหน่อย
ฝากถึงผบ.เด่นครับกรี๊ดมันออกมาครับกรี๊ดอย่างมีความสุขครับ
ให้เอนโดฟินมันหลั่งไหลออกมาจนถึงที่สุดเลย
ที่เห็นไอ้พวกที่ทำผิดกฎหมายไอ้พวกที่มันอยู่ในวงการส่วยคอ
หัวซุกหัวซุน แล้วเราจะกรี๊ดไปด้วยกันครับท่านผบ ต้องมีด้วยนะ อื ม แล้ว ก็แบบอย่างนี้นะ กรี๊ดสิครับกรี๊ดมันออกมาเออมาแบบนี้อุกกาบาต วิโรจน์ ใช่ไหม ทีนี้คุณผู้ ชมคะคือคุณวิโรจน์เนี่ยว่าที่สส ก้าวไกลเนี่ยนะคะ แหมลีลาออกรสออกชาติเหลือเกิน แกยิ้มอย่างมีความสุขจริงๆนะ เออ อาอา ครับ อืม เออ แม่ครับตอนนี้เนี่ย ผมมีความสุข มากๆครับ เวลา ที่เห็น คนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ย เขา ลาน ดิ้นรนทุรนทุราย นะครับ มันมีความสุข ไม่ผิด ทาง ท่าน การตำรวจ ทางหลวงนะครับ ช่วยกันฟิ นกับผมหน่อย ฝากถึงผบ เด่นครับ กรี๊ดมัน ออกมาครับ กรี๊ด อย่างมีความ สุขครับ ให้เอน โดฟินมันขอตั้งชื่องี้ได้ไหม ความสุขของอุกกาบาต เออซึ่ง เมื่อวานนี้คุณสรยุทธ์
ชวนไปคุยไงเรื่องสวยสติ๊กเกอร์นี่แหละ
พอออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าสติ๊กเกอร์มันมีหลายรูปแบบนะ
บรรดารถบรรทุกที่เขาเอามาติดหน้ารถเนี่ย
ซึ่งคุณวิโรธเขาบอกว่าจุดเริ่มต้น อยู่ที่อืม
ข้าราชการของกรมทางหลวงบางคน
ตำรวจท้องที่แล้วก็ตำรวจทางหลวงบางนาย

ไม่ว่าจะเป็นการตรวจควันดำตรวจเสียงตั้งด่าน

แล้วก็การเดินรอบเมื่อวานที่พี่เบิร์ตบอกอะไรนะ

ถูกต้องก็นี่แหละหาเรื่องปรับใช่ไหม
เรียกตรวจพนักงานขับรถโอ้โหอีกเยอะค่ะ
ผู้ประกอบการขนส่งเองก็ต้องยอมรับ

แล้วปีนึงเนี่ยนะมีเรื่องทุจริตร้องเรียน

ถ้าเกิดว่านับเป็นมูลค่าเงินเนี่ยสองแสนล้านบาท
เอาแค่สวยทางหลวงเรื่องเดียวเนี่ยสองหมื่นล้าน
คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ของสองแสนล้าน

บอกว่าตอนนี้มีการย้ายจุดติดสติ๊กเกอร์

เขาจะมีวิธีการเพราะว่าก่อนติดกระจกหน้า

ต้องมีการจอดและมีการเปิด

เปลี่ยนจากการติดสติ๊กเกอร์มาเป็นการโชว์นามบัตรแทน

แม่วิธีการมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
นอกจากสวยสติ๊กเกอร์แล้วเนี่ยคุณวิโรธบอกว่า
เรื่องต่อไปรอได้เลย
นี่วิโรธเตรียมลุยแฉต่อ

เขาบอกว่าเขามีการติดตามแผงขายลอตเตอรี่
เพื่อเลี่ยงการถูกจับขายลอตเตอรี่เกินราคา

ที่บอกเราตรวจแล้วเราไม่เจอลอตเตอรี่เกินราคา
ไม่พวกเราอาจจะเจอ

แต่ว่าคนที่มีอำนาจเนี่ยไม่ค่อยเจอ

เมื่อวานเจอเลขที่ชอบนะครับ

ใบละร้อย สามสิบกว่านะของพี่เบิร์ตจากใบที่ควรละ ควร ควรใบละแปด สิบอะ ก็ ฝากถึง ท่านผู้ ผู้การตำรวจ ทางหลวงนะครับช่วยกันอีกที

กรี๊ดมันออกมา ฮะ จริ

เขาก็ต้องจ่ายสวยแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ติดที่แผงลอตเตอรี่
มือนกันเนาะเพราะไม่งั้นก็จะถูกรังควานอีกขายลอตเตอรี่เกินราคา โอ้โห มีอะไรอีกอะ ยังไม่ได้หมดแค่ลอตเตอรี่ ไม่ได้หมดแค่สติกเกอร์รถนะ

เดี๋ยวจะลุยอีกนะลุยต่ออีกสามเรื่องคือรถตู้แรงงานต่างด้าว
และการทุจริตในหน่วยงานศุลกาก
ก่อน ฝากคุณผอเด่นครับ เจาะคิวรออยู่แล้วนะ
ผมเวลา ดูคุณวิโรจน์ ตอนนี้นะ เหมือน เห็น กรี๊ดอย่างมีความสุขให้

มีวิญญาณคุณชูวิทย์แฝงอยู่

แต่วิวัฒนาการเรื่องสวยมันจะเป็นยังไงต่อ

เห็นอยู่หน้ากระจกเอามันจะเปลี่ยนมาติดตรงม่านบังแดด

เออเอาไล่ดูกันไป